วัยรุ่นสองกลุ่มค่ะไล่ยิงกันนะคะปรากฏว่า
ฝ่ายที่ถูกไล่ยิงขี่มอเตอร์ไซค์หนีแล้วรถไปเสียหลักล้ม
คนขี่เนี่ยตายเลยนะคะส่วนคนซ้อนเจ็บสาหัสค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่าภูวนาศแก้วนินอายุสิบเจ็ดปีนะคะ
มีร่องรอยถูกยิงที่บริเวณหลังนะคะ
ส่วนคนเจ็บเนี่ยซึ่งเป็นคนซ้อนชื่อว่าปัทวีจิตแก้วอายุสิบเจ็ดปี
เพื่อนของทั้งคู่ชื่อว่านัทพลค่ะคุณผู้ชม
ก็เห็นเหตุการณ์ด้วยบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคนเจ็บก็คือปัทวีเนี่ย
นัทพลมาเอาของที่บ้านแล้วขับรถมุ่งหน้าไปที่ถนนพระรามสอง
ขาออกระหว่างนั้นไปพบกับกลุ่มวัยรุ่น
ขี่รถจักรยานยนต์กันมากว่าสิบคันนะคะไล่ตามประกบ
แล้วก็ใช้มีดฟันใช้ปืนยิง
แล้วสุดท้ายรถของผู้ตายเนี่ยเสียหลักไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้า
ทำให้ปัทวีที่นั่งซ้อนท้ายมาเนี่ยกระเด็นตกลงมานะคะ
ส่วนภูวนาศเนี่ยโอ้โหถลายไปไกลกว่าสิบเมตร
แล้วก็เสียชีวิตที่จุดเกิดเหตุเลย
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยขับรถหนีตามเส้นทาง พระรามสอง
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
แล้วก็ไปตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ